ไปดูเรื่องของฟุตซอลกันหน่อยครับมีงานแถลงข่าวมาฝากกันสำหรับอีกหนึ่ง
ประธานในการพูดคุยงานในครั้งนี้นะครับรอบสามสิบสองทีมจะเตะกันสอง
ถึงสิบ พฤศจิกายนที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ครับ
รอบสามสิบสองทีมจะมีการวางทีมจากฟุตซอลไทยลีกสิบสี่ทีมนะครับ
นำโดยท่าเรือแชมป์เก่านะครับมีชนบุรีแล้วก็ทีมจากศึก
ดิวิชั่นหนึ่งนะครับอีกแปดทีมด้วยกันนะครับ
เป็นทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยครับแล้วก็ทีมที่ผ่านจากรอบคันเลือกอีกสิบทีม
ประกบการแข่งขันแบบแพ้คัดออกผลการจับสลากประกบคู่นะครับ
ออกมาก่อนหน้านี้แล้วการท่าเรือแชมป์เก่าเนี่ยจะเจอกับทาง
ก็มีทีมเดินสายแล้วก็ทีมที่ส่งแบบพิเศษรวมตัวเฉพาะกิจด้วยนะครับ
ท่าเรือเจอกับทางห้างทองตรงจิตนะครับโรงเรียนอนุกูลนารี
ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนโดยทีมแชมป์จะรับถ้วยแล้วก็เงินรางวัล แปดแสน บาท
และได้สิทธิ์ไปแข่งขันสโมสรชิงแชมป์อาเซียนในปีหน้าด้วยครับ
ส่วนเยาวชนนะครับอีกหนึ่งรายการเป็นฟุตบอลชิงชนะเลิศ
แห่งประเทศไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีโค้กครับครั้งที่สิบเอ็ดครับ
รอบคัดเลือกกลุ่มห้าโซนภาคเหนือตอนล่าง
ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ในรอบรองชนะเลิศพิศนุโลกครับ
ในชุดสีม่วงอันดับหนึ่งของสายบีเอาชนะเพชรชบูรณ์
เจ้าภาพทีมอันดับสองของสายซีไปด้วยสกอร์สี่ต่อหนึ่ง
โดยพิศนุโลกนั้นนำก่อน สามศูนย์ จากนั้นเพชรบูรณ์มาตีไข่แตกครับ
ก่อนจะยิงปิดเกมในช่วงท้ายได้อีกหนึ่งประตูก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงเป็นทีมแรกครับ
อีกคู่หนึ่งชัยนาธฮอนบิลครับชุดสีน้ำเงิน
แชมป์เก่าของโซนเมื่อสองปีที่แล้วอันดับหนึ่งสายสี่เอาชนะลบบุรีเอฟซีครับ
อันดับหนึ่งของสายเอไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งชัยนาธเนี่ยนำก่อนสองศูนย์
แต่ว่าถูกลบบุรีตีไข่แตกก่อนที่ชัยนาธนั้นจะมายิงปิดกล่องในช่วงท้ายเกม
ชัยนาธก็จะผ่านเข้าไปชิงกับทางพิศนุโลกนะครับจะแข่งขันกันวันนี้ในเวลาบ่ายสอง
ที่สนามลมศักดิ์สเตดียมจังหวัดเพชรบูรณ์โดยแชมป์กลุ่มห้า
จะผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์ประเทศไทยต่อไปครับ ก็ฝากเน้นย้ำกันด้วยนะครับ
แกรมฟุตบอลเข้มข้นแต่ว่าทีมชาติเนี่ยต้องดูครับพลาดไม่ได้เลยครับ
ออกไปเยือนสองนัดนะครับเริ่มจากบุกไปเยือนทางมาเลเซียก่อนที่บุกิจจาริวครับ
สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับไทยรัฐทีวียิงสดเริ่มถ่ายทอด สิบเก้านาฬิกาสิบนาที
คิกออฟเวลาสิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วก็บุกไปเยือนต่อเนื่องเวียดนามครับ
เตะที่หมีดิงสเตดียมนะครับบ้านของเวียดนามไทยรัฐยิงสัญญาณนะครับ
เข้าสัญญาณวิเคราะห์เกมกันก่อนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแข่งขันเวลา ยี่สิบนาฬิกาครับ
ทั้งสองนัดนอกเหนือจะติดตามทางหน้าจอไทยรัฐแล้วยังสามารถดูได้อีกหนึ่งช่องทางคือแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ